ดูสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโควิด สิบ
ที่อู่ฮั่นกันหน่อยเรียกสั้นเรียกง่าย

ก่อนหน้านี้ทางการจีนก็มีการอัปเดตตัวเลข
ผู้ติดติดเชื้อผู้ที่เสียชีวิตมาเป็นระยะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางการจีนออกมายอมรับว่าตอนนี้
เอาจริงเลยนะเขาบอกเขาก็ยังไม่สามารถประเมินได้
ว่าตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อจริงตอนนี้มีเท่าไหร่
อาจจะสูงกว่าที่เขาประกาศไว้ด้วยซ้ำไปนะคะ
และข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลค่ะมณฑลหูเป่ยอยู่ใกล้นะคะ
อยู่ใกล้ใกล้อู่ฮั่นเปิดเผยว่าตอนนี้
เฉพาะที่มณฑลหูเป่ยนะ มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบหก ศพ
และภายใต้มาตรการใหม่ยืนยันผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สี่พันแปดร้อยยี่สิบสาม ราย
ในขณะที่มีผู้ต้องสงสัยติดเชื้ออยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย
อันนี้คือต้องสงสัยนะคะและมีผู้ที่อยู่ระหว่างการรักษา สามหมื่นหกพัน กว่ารายค่ะ
ขณะนี้จำนวนผู้ติดเชื้อเฉพาะในจีนแผ่นดินใหญ่นะคะเพิ่มขึ้นเยอะเลย
มาอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ราย เสียชีวิตแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ศพ
สำหรับข้อมูลการเสียชีวิตของผู้ที่ติดเชื้อนะคะ
ไวรัสอู่ฮั่นนอกจีนก่อนหน้านี้ยืนยันที่ฮ่องกงหนึ่งที่ฟิลิปปินส์หนึ่ง
สาธารณสุขญี่ปุ่นยืนยันว่าที่ญี่ปุ่นก็มีผู้ที่เสียชีวิตแล้ว
ไวรัสอูฮันเป็นรายแรกเป็นผู้หญิงอายุแปดสิบปี
ไม่เคยมีประวัติเดินทางไปต่างประเทศเธอล้มป่วยที่โรงพยาบาล
แล้วก็เข้ารับการรักษาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์และเสียชีวิตนะคะ
ขณะที่ลูกเขยของผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นคนขับรถแท็กซี่ติดเชื้อด้วยเหมือนกัน
ตัวเลขผู้ติดเชื้อในจีนและอีก ยี่สิบสี่ ประเทศรวมกันตอนนี้ทั้งหมด หกหมื่นห้าพันสองร้อยเก้า ศพ
เสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ศพนะคะ
ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในจีนยังคงออกตระเวนไปแต่ละหลังเลยค่ะ
ไปตามบ้านเลยไปเคาะประตูตรวจสอบว่ามีใครเป็นไข้หรือเปล่า
มีใครที่ต้องสงสัยติดเชื้อหรือเปล่านะคะ
โดยพบว่าเมื่อวานนี้จำนวนผู้ติดเชื้อที่เขาตรวจสอบเบื้องต้นนะ

ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสิบสองเท่าและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นสามเท่าค่ะ
นักไวรัสวิทยาในอังกฤษนะคะ
ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตและติดเชื้อในจีน
อาจจะเพิ่มมากกว่าตัวเลขที่ทางการแจ้งด้วยซ้ำไป
เป็นการประมาณเบื้องต้นอาจจะมากกว่า ยี่สิบห้า เท่าค่ะ

ระมัดระวังตัวเองเหมือนเดิมค่ะ